ขอพาคุณผู้ชมนะคะไปตลอดกินกัน
ที่จังหวัดนี้เลย ราชบุรี
ราชบุรีที่นี่นะคะพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยว
คุณชนะเขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยระดับตำนานเลย
อยากรู้ใช่ไหมว่าอร่อยขนาดไหนคุณชนะเขาการันตีมาขนาดนี้
ตามกันไปเลยในช่วงของตลอดกินค่ะ
ตลอดกินของเราวันนี้มาพร้อมกับรถคู่ใจคันเก่งคันนี้ของผม
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
รถที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ด้วยฟังก์ชัน Dynamic Surround Sound
ระบบเสียงรอบทิศทางมีลำโพงถึงแปดลำโพง
เรียกว่าโดนใจขอฟังเพลงอย่างผมเลยทีเดียวล่ะครับ
ขับรถไปฟังเพลงไปเพลินๆตลอดทริปการเดินทางแหมมีความสุขอย่าบอกใครเลย
เดินทางมาถึงที่จังหวัดราชบุรีที่จังหวัดราชบุรีนะมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเยอะ
แต่ผมจะพาไปที่นี่ตลาดน้ำที่เป็นชุมชนเก่าแก่โบราณนึกไม่ออกใช่ไหม
งั้นตามมาเลยในตลอดกินวันนี้ครับ
และในตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงตลาดน้ำหลักห้ากันแล้วนะ
ถามว่าเอ๊ะจะเดินทางมาที่นี่จุดสังเกตคืออะไรปะโถข้างผมนี่ไง
วัดปราศาสตร์สิทธิ์เจอวัดแห่งนี้คุณก็จะเจอตลาดน้ำหลักห้านั่นเองครับ
แล้ววันนี้เราเนี่ยจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเอกลักษณ์มากเลยนะ
เอกลักษณ์ของเขาคืออะไรติดตามกันในตลอดกินวันนี้จ้า
นี่แหละครับคือตลาดน้ำหลักห้าแห่งคลอง
ดำเนินสะดวกซึ่งอยู่ระหว่างรอยต่อของสองจังหวัดนะ
นั่นก็คืออำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร และอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
เรียกได้ว่าเป็นตลาดสองแผ่นดินก็ว่าได้นะครับ
ซึ่งชุมชนริมแม่น้ำแห่งนี้มีความเก่าแก่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยนะคุณผู้ชม
และก็เป็นธรรมเนียมครับก่อนจะเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เราก็ต้องแวะอุดหนุนทักทายพ่อค้าแม่ค้าริมคลองกันสักหน่อย
คุณผู้ชมเดินทางมาถึงแล้วนะกับร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ระเบียบนี่เห็นไหม
แล้วนี่คนนั่งทานกันอยู่นะเอ้าเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปทานกัน
ผมว่าไปคุยกับลูกค้าก่อนดีกว่าเฮ้ยว่าเขาติดอกติดใจอะไรทำไม
ก็ถึงต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่กันนะครับ

รสกลมกล่อม รสชาติกลมกล่อมแล้วเราสั่งเส้นอะไรวันนี้

เส้นเล็กแล้วชามที่สองอะ วุ้นเส้น
แล้วจะมีชามสามต่อไหม เรามา พอแล้วอิ่มแล้ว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

โอเคทีนี้ลูกค้ามาก็ได้กินตลอด วันนี้มีอะไรมาแนะนำบ้างเห็นบอ

เรานี่สุดยอดเลยถูกไหม คือแม่ระเบียบเนี่ยเขาจะปรุงมาให้ ถ้าอยากได้รสจัดรสอ่อนแบบไหน คุณสั่ง ใช่แล้วก็มีบะหมี่แห้ง จ้ะ ใช่
เลย คุณบอกแม่ระเบียบได้ เล็กน้ำต้มยำ กินแล้ว ใช่ได้ จริงอย่างที่ลูกค้าเขาบอก มันเข้มข้นมันพอดีไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะส่วนนี้ชามนี้คุณผู้ชมบะหมี่เหลือง
คั่วแม่ระเบียบจ๋า คั่ว ใหม่ตลอดเลยใช่ไหมโอ้โหคั่วใหม่สดใหม่ทุกวันนะฮะ บะหมี่แห้ง จ้าว่า ไงคะ ทุกวันนะคะคั่วทุกวัน ทานไปนะทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบน้ำน้ำต้มยำนั่นเอง อร่อยนะคือเป็นรสชาติที่แบบไม่
ต้องปรุงเพิ่มเลยอะอร่อยจริงๆแม่จ๋าก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบแบบไหนเป็นสูตร โบราณเหรอ ใช่ค่ะ ใช่ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนี่คือว่าใส่ใส่หมูใส่กุ้ง ใส่บะช่อ อืม
ใส่ตับใส่กุ้งแห้งอะไรแบบเนี้ยคือว่าไม่ใส่พวกลูกชิ้น
อะไรอย่างเงี้แปลกอย่างนี้นะไม่ใส่ แหม
โอ้โหก็ต้องบอกเลยล่ะครับว่าก๋วยเตี๋ยวแม่ระเบียบเนี่ย
อร่อยสมคำล่ำลือด้วยวิธีการปรุงและวัตถุดิบที่สด
ทำใหม่ทุกวันทำให้รสชาติก๋วยเตี๋ยวแม่ระเบียบ
มีความอร่อยเฉพาะตัวรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยหมด
ครบทุกรสชาติและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ตลอดกิน
ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องมาชิมถึงที่ตลาดน้ำหลักห้าแห่งนี้ล่ะครับ

สั่งมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเช็คบินเช็คบิน

เฮ้ย ชามละยี่สิบห้าบาท
คุณแม่จะมาขายตั้งแต่ตอนกี่โมงนะ อ๋อมาถึงนี่ประมาณแปดโมง แปด
โมงเช้าก็มาถึงแล้ว ขายยาไปจนถึงสักบ่ายสาม ใช่ สามโมงก็จะเลิก
อะนั่นแหละลองมาทานที่นี่ง่ายที่สุดไม่ต้องไปพายเรือตามเลยนะเดี๋ยวหาไม่เจอ

และการเดินทางมาร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ระเบียบแห่งตลาดน้ำหลักห้าไม่ยากเลยครับจากกรุงเทพวิ่งมาตามถนนเส้นพระรามสองสมุทรสงคราม
กลับรถใต้สะพานก่อนถึงวัดกาหลงเลี้ยวซ้ายเข้ามูลนิธิปอเต็กตึงผ่านวัดโรงเข้แล้ววิ่งไปอีกนิดไม่กี่อึดใจก็จะถึงวัดประสาทสิทธิ์
ซึ่งตลาดน้ำหลักห้าอยู่ติดกับวัดเนี่ยแหละครับ
รับไปเลยครับขอบคุณนะครับ
สัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนในช่วงตลอดกินติดตามกันให้ได้นะ
สำหรับในวันนี้ต้องบอกเลยว่า
อร่อยจริงเด็ดมาก

กินน่าทานทั้งนั้นเลยนะโดยเฉพาะร้านก๋วยเตี๋ยวจริง
เตี๋ยวมันเป็นเมนูที่ทานง่ายมาก
แล้วเนี่ยปล่อยให้เราสองสาวนั่งมองหน้าจอ

ยงท้องนี่ร้องจ๊อกอย่างนี้